นักดนตรีเลิกงานดึกดื่นนะฮะ

แต่ว่าข้างทางดันมีรถบรรทุกจอดพักอยู่
แล้วก็นักดนตรีคงขับรถไปบนถนนแล้วก็คงขับรถเร็วนะฮะ

เข็มไมค์มันอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
หรือไม่ก็ไม่ทันเห็นรถบรรทุกที่จอดอยู่ข้างทาง
ก็เลยไปชนท้ายรถบรรทุกนะฮะ

หลังเกิดอุบัติเหตุชนเข้ากับท้ายรถหกล้อที่จอดอยู่ข้างทาง
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนวงแหวนรอบสาม
หน้าอู่ช่างบุตรใกล้สี่แยกเสมิงตำบลสันผักหวานอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี
มีบาดแผลชะกันหลายจุดบนใบหน้า
เจ้าหน้าที่เร่งปฐมพยาบาลก่อนนำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนนะครับ
เป็นนักดนตรีเดินสายเล่นดนตรีตามร้านอาหารต่างนะครับ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ย ผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะครับ
กำลังจะขับรถเดินทางกลับบ้านโดยน่าจะขับรถมาด้วยความเร็วสูง
เพราะว่าเข็มไมค์มันไปหยุดตอนเกิดอุบัติเหตุนะ
มันไปค้างอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
และพอมาถึงที่เกิดเหตุก็น่าจะไม่ทันได้เห็นรถที่มันจอดอยู่ข้างทาง
ประกอบกับช่วงก่อนเกิดเหตุมันมีฝนตกลงมาแล้วก็ทำให้ถนนลื่น
ทัศนวิสัยการมองเห็นต่ำก็เลยชนเข้ากับท้ายรถหกล้อนะฮะ
อย่างไรก็ตามนะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้เคลื่อนยศ เคลื่อนย้ายรถทั้งสองคัน
เก็บไว้ที่สพหางดงแล้วก็ต้องรอให้ผู้ได้รับบาดเจ็บหายดีก่อนนะฮะ
จึงจะสอบปากคำเพิ่มเติมก่อนจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ